เอาละครับช่วงนี้ไปแดนส์กันดีกว่าไปเต้นกันดีกว่า
คุณสุภาษาเต้นเก่งไหม สายย่อ
สายย่อเต้นไปย่อไปนะ
แต่ไปดูนี่สาวสาวเต้น
ไปดูภาพสาวเต้นให้สดชื่นในยามเช้าแบบนี้กันเลยดีกว่าครับ
ครับ ตบมือให้เธออีกทีหนึ่ง
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นแค่ไหน โอ้
พอหันมานะต้องขอกราบคุณยายทั้งสี่ท่านเลยนะ
ไหนขันคะเดี๋ยวขอรดน้ำดำหัวแป๊บ
นี่เป็นสาวสวสวแปลว่าอะไรคุณ?
สวยวุ้ย
สวยวุ้ยก็ได้สวยสมวัยก็ได้นะ
ก็สี่ท่านนะคุณยายอายุรวมกัน

ไม่บอกอายุแต่ท่านนะแต่บอกอายุรวม
อ่าเอารวมเอารวมกันอย่าแยกเลย สามร้อยยี่สิบเก้า
ปีท่านหนึ่งก็อาจจะ ยี่สิบเก้า ปีไงคุณ

แม่ชุดหางเครื่องโยกย้ายใส่สะโพกโชว์ลีลาขา

ขณะที่แขกเหลือด้านล่างเวทีตกตะลึงในโชว์ชุดนี้
ตอนแรกคุณยายหันหลังอยู่ก็โอเคหันหน้ามา
โอ้โหเป็นสาวเปรี้ยวเลยนะฮะ
โอ้โหหลายคนปรบมือให้กำลังใจแล้วก็ตะโกนฮือฮาเลยนะครับ
โชว์ชุดเด็ดจัดขึ้นที่ชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองย่าน้อย
หมู่เจ็ดตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบนะครับจังหวัดชนบุรี
นายบุญธรรมสนามชัยประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองย่าน้อย
ได้จัดกิจกรรมผู้สูงวัยมาด้วยใจไปด้วยกัน หก ปีแล้วนะ
แน่นะฮะโดยมีในอำเภอสัตหีบนะครับก็คือในอำเภอนรเศรษฐ์ศรีตพัสโส
เป็นประธานกล่าวอวยพรให้กับผู้สูงวัยกว่า สี่ร้อย คนที่ไปร่วมงาน
พร้อมทั้งมีกิจกรรมรำกลองยาวกิจกรรมผู้สูงอายุ
สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สีสันภายในงานให้กับลูกหลาน
มีการรำกันแบบนี้ใครอยากเต้นอยากแดนส์
อยากแสดงความสามารถอยากสนุกสนานก็มาได้เลยนะ ซึ่ง
สี่ท่าน ทั้งยายทั้งสี่ท่านนี้เป็นไฮไลท์ ครับ
วัยแปดสิบปีขึ้นไปไม่ได้บอกว่าแปดสิบเท่าไหร่แต่ละคน
แต่รวมแล้วสี่ท่านนี้สามร้อยยี่สิบเก้าแต่งตัวเป็นสาวหางเครื่อง
ทาปากสีแดงปะแป้งสีขาวนุ่งสั้นออกมาโชว์สเต็ปในเพลง
ขอใจแลกเบอร์โทรของศิลปินหญิงลีศรีจุมพล
ก็ทำเอากองเชียร์ลุ้นว่าจะเต้นจนจบหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าคุณยายทั้งหมดนี้เต้นแบบไม่รู้จักเด็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะคะ
ทุกคนก็ต้องปรบมือให้ด้วยความประทับใจ

คำอายุ แปดสิบสามฉันเด็กหญิงแดงอายุแปดสิบสอง แล้วน้องเล็กของดิฉัน คุณปรี อายุแปดสิบ สองรวมกันสี่คน
โอ้โหเด็กหญิงทั้งสี่ครับ
เด็กหญิงทั้งสี่ก็อายุยังน้อยกันอยู่นะฮะ
แหมแต่ท่านนี้แข็งแรงจริง

โดยท่านบุญธรรมบอกว่าในหมู่บ้านมีผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับ
ก็ได้จัดตั้งชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองย่าน้อย
โดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมความรักความสามัคคี

ให้ผู้สูงอายุได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ
ก็เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี
และที่สำคัญนะป้องกันสุขภาพของสมาชิกผู้สูงอายุ
ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
จากสุขภาพกายแล้วสุขภาพใจสำคัญที่สุดนะครับ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มสวสวยสมวัยอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
นอกจากเต้นแล้วก็มีรำแบบนี้ด้วย
กิจกรรมดีนะคะให้บรรดาผู้ที่สูงวัย
เขาได้ใช้กำลังกายออกกำลังกายไปในตัว
แล้วเขาได้เจอได้เจอได้พูดคุยกันเขาไม่เหงาไงอยู่บ้านนะครับ อ่า